ในช่วงนี้ไม่ได้มีแค่เราสามคนคนที่สี่ของเราครับ สวัสดีครับ ใช่สวัสดีค่ะ
อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต คลิกคลิกคลิกคลิกเลย คิดคิดคิดคิด คลิกชีวิตเลยนะคะอาจารย์
วันนี้เรามาพูดกันต่อค่ะอาจารย์ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านไปแล้วเนี่ย อ่า
พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันยังไม่หมดอาจารย์ติดค้างไว้อยู่เลยค่ะ
แน่นอนค่ะคำถามที่ถามเข้ามาเยอะๆอีกนะคะ ก็ยังจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มงคลเป็นยังไงเหรอ
ทำยังไงถึงจะได้มีเบอร์ดีแล้วอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องขออนุญาตให้ใช้ชาร์ตที่อาจารย์เรียกว่าชาร์ตเขียวเหลืองแดงนะคะ
แล้วถ้าไม่ทันก็ถ่ายรูปไว้ก่อน
โอ้นี่ชาร์จนี่อาจารย์เตรียมมานี่

คือเลขมงคลเบอร์โทรศัพท์มงคลคือใช้เลขกลุ่มสีเขียวนี่แหละ

เอาไปวางใน หก ตำแหน่ง หก คู่เลขของเบอร์โทรศัพท์

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มเลขสีเหลืองล่ะ

เลขสีเหลืองต้องพิจารณาก่อนการใช้งาน
อย่างที่เราเคยบอกว่าเลขบางคู่ดีมากกับบางคน
เลขบางคู่เหมาะกับบางคน

สีแดงจะเป็นเรื่องของเลขต้องหลีกเลี่ยง
คือเอาเป็นว่าถ้ามีเลขสีแดงอยู่ในหกคู่เลข

เบอร์มงคลของคุณจะไม่มงคลแล้ว อ้าว
แล้วนอกจากที่เราบอกว่าเลขมงคล

เกิดจากหกคู่เลขเป็นมงคลทั้งหมดคือเป็นสีเขียว
แล้วข้อสองคือต้องเหมาะสมกับอาชีพการงานที่คุณทำอยู่
รวมถึงจุดเด่นและจุดด้อยของคุณ
อันไหนเป็นจุดด้อยเราจะตัดทิ้งไป
อันไหนเป็นจุดเด่นเราจะดึงเก็บไว้ใช้
แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือลักษณะการวางเบอร์โทรศัพท์
ด้วยการลดหลั่นตำแหน่งของพลัง
วางให้สอดคล้อง ราบลื่น smooth
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยกให้เป็นเรื่องของเทคนิคของอาจารย์แต่ละท่าน
เพราะต้องมีการสั่งสมประสบการณ์มามากพอควรนะคะ

นี่ครับสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มงคลได้ตลอดชีวิตเลยไหมครับ
หรือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนตามช่วงอายุหรือเปล่าครับ

ถ้าเราเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ
อย่างเช่นว่ากำลังจะเข้าเรียนมหาลัย
เราเริ่มใช้เบอร์แล้วเราจะมีเบอร์ลักษณะที่
การเรียนดี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ สมองดีแน่นอน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของสอบเอ็นทรานสอบอะไรก็ตาม

ซึ่งเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ที่เอาไปใช้ต่อในการทำงานก็ได้

แล้วถ้าไปอยู่ในวัยสูงอายุสมมุติเราแก่แล้วเกษียณแล้วก็ยังเหมาะอยู่
ก็ถือว่าเป็นส่วนกลางของความสุขทั่วไป
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานที่มันฉีกไปเลยจากสิ่งที่คุณเป็น
คุณเคยมีชีวิตสมูทลาบเรียบ ทานข้าวเป็นปกติ ค่ะ
คุยกับคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยเรื่องปกติ
อยู่ดีวันดีคุณได้รับอาชีพเป็นนักทวงหนี้

ใช่ประมาณว่าเร่งรัดหนี้สินอะไรพวกนี้นะคะ
เลขก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขของความดุ

เพราะคุณต้องไปทวงหนี้ทวงสินชาวบ้านเขา
ถ้าเราเป็นเลขลาบรื่นไม่ได้แน่นอนนะคะ
งานคุณก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ครับ
ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ช่วงว่า
อายุว่าเราทำงานแบบไหนสอดคล้องกันหรือเปล่าด้วยถูกไหมคะ?
อืมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ค่ะ
อยากจะถามว่าบางคนเขาสงสัยว่า
แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องงานกับเรื่องครอบครัว

หรือว่าจะใช้เบอร์เดียวแล้วให้มันดีไปด้วยกัน

ที่พออีกอาชีพหนึ่งที่มันพลิกไปไม่เหมือนกับตัวเอง

ถ้าชีวิตของคุณเรื่องการทำงานของคุณ
ไม่ได้ฉีกออกไปมากจากความเป็นจริง
สามารถใช้เบอร์เดียวได้เลยทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้าน

ถ้าคุณต้องทำงานที่ไปที่โรงงานตัวเอง

ไปถึงจะไปนั่งกุ๊กกิ๊กหวานแวว
คุยหวานก็ไม่ได้ลูกน้องไม่ฟังแน่
คุณต้องใช้อำนาจบารมีและความดุดัน
เลขอย่างนั้นก็จำเป็นจะต้องแยก
ที่ทำงานเบอร์หนึ่งที่บ้านเบอร์หนึ่ง
เพราะถ้าไม่งั้นคุณนำเลขที่ทำงานไปใช้เมื่อไหร่
ที่บ้านคุณจะได้รับความหงุดหงิดของคุณไปด้วย

อีกหนึ่งคำถามคุณผู้ชมครับที่ฝากถามกันมา

ถ้าอยู่ต่างประเทศใช้หลักพลังเลขลิขิตทำนายความหมายเบอร์โทร
แล้วก็เลือกเบอร์โทรมงคลเหมาะสมได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะคำตอบคือได้เลย
เนื่องจากว่าใช้หลักพลังเดียวกัน
แต่อาจจะเปลี่ยนไปตามลักษณะโครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์ประเทศนั้นๆ

เหตุที่ยกตัวอย่างเพราะว่าเรามีแฟนคลับอยู่ที่นั่นเยอะมาก
ค่ะ ก็คือสปปลาวมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเลข
บ้านเรามีสิบนะคะมีสิบเอ็ดตัวเลข

ตัวหลังคราวนี้คู่ที่ถูกจับโยงออกมา
จะกลายเป็นเจ็ดคู่เลขแล้ว
จากเดิมของไทยเป็น หก คู่เลข
คู่เลขเราก็ดูไปตามคู่ๆเหมือนกันนะคะ
และวิธีการวางเบอร์ก็จะคล้ายกัน
คือวางทั้งเจ็ดเลขมงคลเนี่ยเจ็ดคู่เลขมงคล
ให้เป็นเรื่องมงคลแล้วก็มาดูกันอีกทีว่าเหมาะสมกับอาชีพหรือเปล่า
ทำได้ค่ะไม่มีปัญหา
แล้วก็ยกอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือที่ประเทศอังกฤษ
จะเป็นหลักเดียวกันคล้ายๆกับคล้ายๆกับลาวเลยใช่สป.
แต่ว่าเขาจะได้ความโชคดีนิดนึงคือ
เวลาเราวางเบอร์ไปแล้วเนี่ยเขาไปคีย์หาในระบบออนไลน์ได้เลย
คือค่อนข้างจะได้เลขเป๊ะตรงกับที่เราทำการดีไซน์เบอร์ให้เขาแล้ว

หลายคนก็คงจะได้เคลียร์ได้หายข้อสงสัยกันแล้วนะคะ

คราวนี้เรามาตอบคำถามคุณผู้ชมที่ส่งไลน์กันเข้ามาหน่อย
ขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านแรกคุณแอนโทนี่นะคะ

ไม่แน่ใจนะแต่ชื่อทางไลน์มาแบบนี้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังนะคะ
อาจารย์ปอศูนย์เจ็ดเก้าหกห้าหนึ่งสามค่ะ

คุณแอนโทนีนะคะ
งานอิสระหรือไม่อิสระสำหรับเบอร์นี้ไม่ดีค่ะ

เลขของชีวิตพลิกผันเลขของการทำคุณคนไม่ขึ้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าคุณได้รับอะไรที่สำเร็จที่สุด
เร็วกว่าคนอื่น ขึ้นลิฟต์เร็วมาก ค่ะ โอ้

ใช่สำหรับเลขหนึ่งสามนะคะแล้วยังมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย
รวมถึงอุบัติเหตุการผ่าตัดใหญ่

ศูนย์เจ็ด ซึ่ง ศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นเลขของเงินรั่ว
เป็นเลขของการทำคุณคนไม่ขึ้นอย่างมาก
กระเป๋าฉีกเลยว่างั้นเถอะ

ใช่จะมีอาการปวดหลังปวดเส้นเอ็น
ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ

เพราะฉะนั้นแนะนำคือให้เปลี่ยนทั้งหมดเลยจะดีกว่า
ใช่ค่ะเปลี่ยนเบอร์ทั้งหมดเลยดีกว่า
ค่ะเอาล่ะคุณแอนโทนี่นะ
ไม่ต้องกังวลใจเรามีอาจารย์ปอมาให้เป็นที่ปรึกษาแล้ว
สอง สี่ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ค่ะอาจารย์
สำหรับเบอร์นี้นะคะพื้นฐานเบอร์ถือว่าดีใช้ได้ผ่านนะคะ
เรื่อง Organize คุณนิดจะ
ฉลาดมากเร็วมากคล่องมาก
พูดจาเร็วมากสมองคิดเร็วมาก

ใช่วางแผนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ
และแถมยังได้เงินเข้ามาก้อนใหญ่ด้วย
มีผู้ใหญ่สนับสนุนเส้นสายดีมาก
แต่ข้อนี้แต่เบอร์นี้ขอติเพียงนิดเดียว

คือพูดเร็วทำเร็วก็ขอให้
พูดเร็วทำเร็วก็ขอให้ช้าลงหน่อย

ที่จะไปเตรียมงานเนี่ยอาจจะฟังไม่ทัน

จากที่เร็วก็ชะลอลงมานิดนึง
อันนี้คือคู่เลขอะไรคะอาจารย์
เก้า ค่ะ ค่ะสี่เก้าเก้าสี่ เก้า นะคะ

เลขเร็วทางด้านสมองนะคะ

เอาล่ะต่อกันเลยนะคะกับคุณพอพาลินีนะคะ
เลขที่ที่ให้มาเป็นเลขทะเบียนบ้านนะคะหนึ่งแปดสี่ทับ
อาชีพขายของออนไลน์ขายอยู่บ้านก็ทำเงินได้

บอกไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าอาชีพออนไลน์เหมาะหรือเปล่า

ของคนอ่านก็เราก็อธิบายในเรื่องของคนในครอบครัวแล้วกันนะคะ

แก้ก็คือตัดแปดออกให้เหลือเป็นหนึ่งสีนะคะ
จะเป็นเลขของการเจรจาปิดการขายได้พูดจาดีนะคะ ค่ะ
ส่วนส่วนแปดน่ะขอให้ตัดออกไป แปดเนี่ย

เอาทองคำเปลวปิดที่เลขแปด

อย่าไปเอากระดงกระดาษสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ไปปิดนั่นยุ่งเลย

ส่วนหลัง slash ห้าหนึ่งนี่ถือว่าดีงามมากแล้วนะคะ
มีคนอุปถัมภ์คำชูน่าเชื่อถือด้วย

ถ้าอย่างนั้นย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ

ถ้าเกี่ยวกับความสุขคนในบ้านส่งเลขทะเบียนบ้าน
แต่ถ้าเกี่ยวกับอาชีพต่างส่งเบอร์โทรศัพท์จะชัดเจนนะคะ
คราวนี้ปิดท้ายด้วยเบอร์นี้ละกันนะคะ
ของคุณไม่แน่ใจนะอ่านถูกไหมคุณพิจักรนะคะ
เลขแปดหกแปดสองหนึ่งหกแปดอาชีพค้าขายค่ะอาจารย์ปอคะ
เลขนี้นะคะก็ต้องบอกว่า
มีเอาข้อเสียก่อนก่อนจะเป็นข้อดี
ดูน่าหนักใจนะฮะเลขนี้ คือ
คือข้อเสียของเขาคือตัดสินใจไม่ค่อยนิ่ง

เวลาที่เลือกอะไรแล้วย้ำคิดย้ำทำ
แล้วก็ทำให้คนรอบตัวรู้สึกหงุดหงิด
คืออะไรก็ไม่มั่นใจสักทีจะเอาอะไรก็ไม่เอาสักที
แล้วก็เรื่องของเหมือนจะเป็นเรื่องดี

คือเงินเข้าเงินเข้าเยอะเงินเข้าไม่ขาด
แต่เข้าไปเข้ามาก็ใช้ไม่ขาดเหมือนกัน

คือใช้ใช้เยอะค่ะใช้เยอะใช้เยอะถึงขั้นฟุ่มเฟือยเลย

แต่บทจะเคี่ยวมีอีกบทนึงบทจะเคี่ยวนี่เคี่ยว
เหนียวก็เหนียว เหนียวมาก ก็คือเบอร์นี้จะถามว่าดีไหมก็อยากให้เปลี่ยนนะคะ

ชีพค้าขายอาชีพขายเราก็ไม่รู้เขาขายอะไร
แต่ว่าจุดเด่นของการค้าขายก็คือต้องพูดจาดี

ต้องผูกมิตรให้ได้ต้องสร้างมนุษยสัมพันธ์ให้ได้
ก็อย่างเช่นเลขสองสี่หกอันนี้บอกสามตัวเลยนะ
สองหกหก สามสองหกนะคะ ค่ะ สามสองหก โอ้ให้ไปเยอะเลยนะ เนี่ยตามสองหกค่ะ
ชาร์จที่น้องใบตองเขียนขยึกขยืนลายมงลายมือนี่ก็โอเคใช้ได้อยู่
สลับกันได้นะคะ กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาสลับกันได้ไม่มีผลเสีย
อย่างเช่น สองสี่หก อาจจะเป็น สี่สองหก ก็ได้ อาจจะเป็น หกสองสี่ ก็ไม่ผิด ครับ
เป็น หก สาม สอง ก็ได้นะคะ คือสลับได้
อย่างหก สองหกหกก็เป็นหกหกสองก็ได้หรือหกสองหกก็ได้อีก

ขอบคุณอาจารย์ปอมากเลยนะครับและที่สำคัญไม่ได้มีเฉพาะสามชุดนี้นะ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาติดตามกันอีกมีอะไรมาฝากครับอาทิตย์หน้า
ในเรื่องเลข สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ค่ะ จะเป็นเรื่องของคนที่พูดจริงทำจริง ไม่มีโม้นะคะ เอา
ครับผมเอาล่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายส่งท้ายรายการด้วยภาพที่เขาแชร์กันมาที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นลูกช้างลูกช้างครับอาจารย์เล่นกับควานช้างลูกช้างที่เกิดใหม่
น่ารักน่าชังจริงเดี๋ยวจะไปติดตามในช่วงปิดท้ายรายการนะครับ

มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ